คุณยายท่านหนึ่งอายุเจ็ดสิบแล้ว บ้านเนี่ย น้ำท่วมมาสองเดือนกว่าแล้ว
พอน้ำลงสักหน่อยจะกลับเข้าไปนอนที่บ้าน
คุณผู้ชมดูสิครับว่าเกิดอะไรขึ้น ไฟไหม้บ้านฮะ
ไฟไหม้บ้านแล้วกู้ภัยไม่รู้จะทำยังไง
ไม่รู้จะช่วยยังไงเพราะน้ำมันท่วม เข้าไปนะครับ
ดับไฟได้แม่ ไม่ถนัด เพราะว่ามีอุปสรรคคือน้ำท่วม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีหนึ่งครึ่งที่ผ่านมาครับที่พื้นที่บ้าน
หนองกินเพลอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ไฟไหม้ชั้นสองของบ้านนางทรัพย์แท่นทองอายุเจ็ดสิบแล้วฮะ
จุดนี้เนี่ยคุณยายทรัพย์เนี่ยนะเอาไว้เก็บของหนีน้ำท่วม
เพราะว่าขณะนี้บ้านน้ำท่วมยังสูงกว่าเมตรหนึ่งอยู่เลยครับ
คุณผู้ชม เจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องนำเครื่องดับ
แต่มันไม่ทันครับไฟไหม้ชั้นสองเสียหายไปแล้ว จากการสอบถาม
นายอุทิศประดิษฐศิลป์ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกินเพล
ท่านเล่าบอกว่าบ้านที่เกิดเหตุอยู่ด้วยกันสามคนนะ
หลังจากน้ำท่วมใช่ไหมคุณยายทรัพย์กับหลานๆก็ไปอยู่จุดอพยพที่อบต.จัดไว้ให้
เมื่อคืน นะฮะกลับไปนอนที่บ้าน น่าจะมีการจุดเทียนเพื่อให้แสงสว่าง
แต่เทียนอาจจะล้มแล้วทำให้ไฟไหม้ครับ ขณะที่ชาวบ้านในชุมชนช่วยกันเอาถังเนี่ยนะ
ตักน้ำสาดตักน้ำสาดหวังจะดับไฟไม่ให้มันลุกมันลามด้วย
นะครับไปยังบ้านใกล้เคียงใช้เวลากว่าสองชั่วโมงคุณผู้ชม
ไฟจึงสงบแม้ว่าน้ำมันอยู่ข้างก็ตามแต่มันมันทุลักทุเลนะครับ
เหตุการณ์นี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายคือหลานชายของคุณยายทรัพย์
ถูกไฟลวกที่เท้านะครับแล้วก็กู้ภัยมูลนิธิสว่างบูชาธรรม
ถูกสังกษีบาดตอนเข้าไปช่วยดับไฟ
ผู้สื่อข่าวรายงานแบบนี้เหมือนได้พูดตอนต้น
เหตุไฟไหม้ครั้งนี้เนี่ยทำให้กู้ภัยเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก
คือไม่สามารถปฏิบัติงานได้อย่างเต็มที่นะครับ
ก็ได้แต่ยืนดูไฟไหม้แล้วไฟมันก็ไหม้ต่อหน้าต่อตา

อืม ค่ะ ก็ เป็นเรื่อง เศร้าที่เกิดขึ้นจากน้ำท่วมในครั้งนี้นะคะ ไฟ ไหม้แต่ว่ารถดับ เพลิงไปบ่ได้ครับ ครับ